ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครับ

จริงๆแล้วเราอะสลับท่านั่งกันหรือเปล่า

เพราะว่าจริงๆอะเธอต้องนั่งท่านี้

เราจะมาคุยกันถึงเรื่องซีรีส์ที่ช่วงนี้เป็นกระแส

เอาเป็นว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็มีความเป็นกระแสถึงสองเรื่องด้วยกัน

แต่งตัว ซีรีส์เรื่องนั้นเดี๋ยวให้ทายก่อน และ

อะเราให้เวลาเขาสักห้าวิในการแบบถ่าย
เช็คจากทีมงานเราก่อนว่าเขาดูออกหรือเปล่า ลองทาย

ของพี่ เออ ตลอดพี่ หล่อเป็นลิง

บอกแล้วว่าเราสลับกัน อย่าบอกนะถูก เอาตา ถูกแต่ว่าสลับ แต่ว่าสลับ
ก็จริงๆตั้งใจสลับกัน โอเคพอเราไม่แถแล้วดีกว่า
ใช่ เพราะว่า มันก็เป็นซีรีส์ที่มันสูสีคู่คี่กันมาเนอะในเดือนที่ผ่านมา
คนก็พูดถึงแล้วก็ชอบมาเปรียบเทียบกันเรื่อยๆ
ใช่เพราะแบบด้วยความแฟนตาซีความแบบเอด้วยความมหากาพย์ของมัน

ซึ่งในวันนี้สรุปก็พี่เฟรมอยู่ในบ้านของทีมมังกรนะครับ
เฮ้ยเอ้ยก็เป็นมังกรอยู่นะดูดิ

ก็คือเป็นซีรีส์ทั้งสองเรื่อง ที่คนฮือฮากัน อือฮึ

ทั้งสองเรื่องก็บอกก่อนว่ามาจากวรรณกรรม

สองพันหนึ่งถึงสองพัน สาม ไตรภาค ซึ่งเก่า มาก

ก็มีมาตั้งแปดซีซั่นด้วยกัน

เป็นภาคก่อนของ Game of Thrones

สิ่งที่ ขาดไม่ ได้ มันก็ต้องมีการแข่ง ก็ แน่นอน ว่าเหมือนเราดูบอลนะ
ขันนะเนาะ มันก็ต้องมีการขิงกันว่าเออของเรามันดียังไง คือคิดว่าชนะแน่นอน
ไม่ก็ ก็ยังไม่ทันพูดก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้ว ก็ดูท่านั่งเลย ฉันชนะ สิ่งนี้ ถ้าคนที่ได้ดูทั้งสองเรื่องก็จะรู้ว่า
แล้วก็สำหรับแฟนเดนตายของสองแฟรนไชส์นี้แวะมา ฟัง ของสองแฟรนไชส์ นี้ แวะมาฟัง
อยากให้รู้ไว้ว่าเรามาพูดในฐานะของคนที่อยากจะให้คนที่ยังไม่เคยดูอะ ใช่

ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรที่ลึกซึ้งอะก็คือแปลว่าต้องเปลี่ยนพิธีกรถูกไหม
ก็คือต้องไปเอาแฟนพันธุ์แท้ The Lord กับแฟน พันธุ์แท้ ใช่ ต้อ งไปเอา เอาแฟนพันธุ์แท้มาพูด

ดังนั้นก็จึงขอขอขอเลยนะขออีฟ

ข้อมูลของเราก็จะเป็นเท่าที่ได้ หามาใช่ ที่เราไปหากันมา
ที่เราแบบชื่นชอบในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย

เราอยากจะขิงกันโดยมีหัวข้อนิดนึง

เราก็เลยให้โอกาสไงในการที่แบบพูดสลับกันไปเรื่อยๆ

เราให้โอกาสน้องก่อนนะดีกว่า
โอเคได้ด้วยความแบบที่เคนเป็นผู้เยาว์วัยกว่าเนาะ

เคนรู้สึกว่าต้องบอกก่อนว่า Ring of Power มันก็เล่าย้อนอดีต
มันก็จะมีตัวละครที่เป็นเอลฟ์ชื่อว่าการาเดียล
เอลก็คือจะเป็นตัวละครหลักๆของแฟรน ไชส์นี้นะ ของของ แฟรนไชส์นี้
เพราะว่ามันเล่าด้วยที่เอลฟ์เป็นตัวเดินเรื่อง

แต่ซึ่งภาคเนี้ย ชื่อเรื่องอะมันก็บอกอยู่แล้วว่า Ring of Power
เพราะฉะนั้นอะจริง ๆ แล้ว main หลักมันก็ไม่มีอะไรมากเลย
ว่าเอ้ยก่อนที่จะได้สร้างแหวนเนี่ยมันมี process อะไรบ้าง

ซึ่งมัน ไม่ใช่ อ๋อก็คือพาไปดู ขั้นแบบก่อนที่จะมาเป็นมีแหวน

คนที่ผู้ที่ครอบครองอะมันจะมีพลัง
อย่างคนที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะล่องหนได้

เนี่ยถ้าให้พูดแบบบานๆอันนี้แบบเบียวๆเลยนะ
ก็เป็นพลังที่แบบว่าคนที่สามารถล่องหนได้จะทำอะไรก็ได้
Get ปะ you จะแบบไปขโมยสมบัติไปลอบฆ่าใครทำนู่นทำนี่ก็ได้
คือเป็นแหวนที่ใครๆก็อยากจะครอบครอง
ก็คือตัวแทนของแหวนอันเนี้ยใช่เห็นไหมฟังดูน่ากลัวปะ
มันจะมีแหวนอีกหลายวงนะที่เกิดมาก่อน
ใช่ ซึ่งเป็นแหวนที่เหมือนแบ่งเป็นสามคือถ้าให้พูดเนี่ยมันก็เหมือนสามก๊กอะ
มันก็เป็นแหวนที่ ต้องแบบ ใช่มันจะมีแหวนที่มากกว่าหนึ่งวงนะ มี แหวนต่าง
มีเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ แฟนตาซีสุดๆน่าตื่นตาตื่นใจ ใช่
จริงๆมันก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะพี่เพราะว่าพล็อตเขาแบบ แข็งแรง อยู่แล้วอะ แต่คิดว่ามันเจ๋งในตัวของมันอยู่แล้วนะพล็อตเนี่ย อืม นี่ กูก็พยายามช่วยมึงแหละนิดนึง อ่าอ่า
เอาเป็นว่าพล็อตเรื่องของฝั่งเรามันน่าตื่นเต้นกว่าเยอะเลย

เพราะว่ามันคือการพูดเรื่องบรรพบุรุษก่อนที่จะมาเป็น Game of Thrones ใช่ไหม อือฮึ
ในการแบบช่วงชิงอำนาจกัน ครอบครองมังกร ครอบครองบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีครอบครองเราก็ครอบครองแหวน

โทนเนี่ยที่เป็นดาบดาบเยอะๆเนี่ยเห็นไหม

มีมังกรด้วยหลายตัวตัวใหญ่ตัวเล็กมีหลาย ๆ แบบ

แล้วจริงๆเนี่ยจุดเด่นของพล็อตเรื่องของ
มันอยู่ที่การที่เราเดาไม่ได้เว้ย

เราดูไม่จบไงเราดูไปสี่ตอนพี่เฟรม

เอางี้ถ้าเกิดเล่าเล่าพล็อตทั้งสองเรื่องให้คนฟังอะ

มาก กูแย่

อ่า อันนี้มีส่วนสำคัญละในการตัดสิน
ใจ ทั้งสองเรื่องก็มีตัวละครที่น่าสนใจถูกไหม

เพียงแต่เราคิดว่าคนที่มารับบทเป็นตัวละครเหล่านั้นน่ะ
ทั้งแบบราชินีทั้งแบบอัศวินทั้งอะไรหลายๆอย่าง

ของฝั่งเราอะ แค่สามตัวก็จี๊ดแล้ว
โอ้โหพี่เฟรนแต่เรามีแค่สามตัวไง
ไม่ อันนี้คือพูดแค่สามตัวไง อ่าฮะ

แต่จะบอกอะไรให้ว่านักแสดงของเรื่องพี่เฟรมอะ
แล้วก็ย้อมผมขาวผมบลอนด์แล้วก็จบแล้ว
ไม่แต่ว่าเขาต้องมีแบบว่าแต่งงงแต่งหน้า

เป็นออร์คเป็นแบบสัตว์ประหลาดโอ้ โห ซึ่งมัน
มันมองไม่เห็นไอ้นี่ไงอารมณ์ความรู้สึกไง
ตัวละครแรกที่จะพูดถึง คือเดมอนใช่ไหม อืม เดมอน

คนเนี้ย ออร่ากระจายนะเว้ยพอมาเล่นเรื่องเนี้ย

มันได้เห็นด้านมืดด้านสว่างของมนุษย์

ซึ่งนักแสดงพวกเนี้ยมันแสดงออกมาได้ดีไง

ต้องยอมรับถูกไหมว่ามัน ดีเด็กตัวไหนเด็กตัวไหน

พูดแค่สามตัวนี้ นอกนั้นคนอื่นก็เล่นดีหมด
แต่มันก็ไม่ได้น่าสนใจไง เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะนะมัน
ละครมันก็มีความลึกลับซับซ้อนไง

เราคุยกันเรื่อง part นักแสดงกับตัวละครใช่ไหม

บอกว่ามันเป็น part ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วพี่

แต่อันเนี้ยมันมาเล่าอดีตที่แบบว่า
เนี่ยมันคือความเจ๋งเขาเล่าสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว
สนุก ยอมรับว่าสนุกแค่ห้าซีซั่นแรก แต่ซีซั่นสองสามอันที่อันหลังก็คือบ่ไหวแล้วเออ
โอเค กลับมาที่ part นักแสดงตัวละคร จริงๆบอกว่าตัวหลักเขาอะโปรไฟล์ดีนะนางเอกอะ
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวละครนะภาคเนี่ยมันน่าสนใจมาก
มันก็มีอะไรที่แบบว่าเราไม่มั่นใจด้วย เราจะได้แบบว่า
เพราะอย่างเคนก็ยอมรับว่ากูก็โดนหลอกเหมือนกันว่า
พูดง่ายๆก็คือถือเป็นเรื่องตื่นน่าตื่นเต้นเล็กๆในซีรีส์เท่านั้นแหละ ไม่

ใช่ต้องบอกว่าเขาฉลาดที่จะเล่าแล้วกันใน part ตัวละคร
อะพูดง่ายๆก็คือทั้งสองเรื่องมันก็คือมีตัวละครที่มันน่าสนใจอืม

พอก็มีอะไปสำรวจว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบัฟเนี่ยมันคืองานสร้างเว้ย เฮ้ย เฮ้ย

เดี๋ยวเริ่มจากมังกรมีตั้งหลายตัวนึกออกไหม อือฮึ
อยากจะบอกว่าขอพูดเรื่องตัวเลขก่อนแล้วกันเนาะ

แน่นอนว่าเราอะไปดูมาว่า
ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันก็ต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะพี่

เกรด A ลบอะนะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ
ก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาไปปีนภูเขาน้ำแข็งเอเวอเรสต์

ใช้อะไรไปแต่งหน้าเอาถูกไหมเป็นออกเป็นอะไร

ออกไปไหนเขาต้องแบบพูดคุยกันในวังก่อนเข้าใจปะ
ว่าแล้วว่าทำไมใช้งบ สองร้อย ล้าน เพราะว่า สาม อี พี แรกอยู่โลเดียว
แต่ว่าสองร้อยล้านคือมันใช้โดยแบบว่าคุ้มค่าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมีมังกรทุกตอน
เออ ส่วนอีห้าร้อยล้านนี่คือ

ฮาฟูตที่แบบว่าเป็นพวกที่แบบพรางตัวกับต้นไม้เห็นไหมว่าเขาต้องใช้ต้นไม้ใช้ทั้งเหมืองแร่ใช้ต้องแบบถ้ำเห็นไหมโอเค
มันเยอะ คือพูดง่ายๆว่าเราจะอวดว่า เออ มันความอลังการอยู่ที่ location ต่างๆ การใช้แบบงานสร้างใช้ ซี จี
ฉากที่ทำมาสมเหตุสมผลหรือเปล่าถูกไหมไม่ใช่อยู่ๆก็แบบอะเดี๋ยวก็มีออกเดี๋ยวก็มีอะไรมาเดินไปเรื่อย

ไม่ถึงเรื่องกลัวเยอะ ไม่ไม่ได้สิอย่างนี้ไม่ได้ ยัง

รู้สึกว่ามันช้ามันแบบเอื่อยมันเหนื่อย
จังหวะที่แบบว่าหักมุมมันอยู่ตรงไหนนะ

แล้วเราก็ไปเจอคนนู้นคนนี้

เออมันช้าที่เขาแบบว่าบ่นๆกัน
มันดูไม่มีจุดที่แบบน่าสนใจในแต่ละตอนมากพอไง

เออมันเป็นจุดใหญ่ที่แบบทำให้คนพูดถึงว่าแบบ อ่า
เออมันน่าจะตื่นเต้นกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นน่าตื่นตานอกจากความอลังการของฉากของ อะไรอย่างเงี้ยอือหืออือหือ

ดได้แบบว่าได้นำเสนอไอเดียของเขา

ตัวละครมัวแต่แบบเอะเอะอะอะคือมันมีการดำเนินเรื่องแหละ
ว่ามันยังช้าไปสำหรับซีรีส์อะไรแบบนี้
ความตื่นตาความน่า ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ไม่ได้ฟังดูแย่นี่
ก็คือรู้สึกว่าเรื่องนี้มีผู้ชายเยอะมาก มันน่าเบื่อเพราะว่าเราก็ไปดูสัมภาษณ์มา
เขาบอกว่าเขาก็สัมภาษณ์กับนักแสดงสาวทั้งสองคนให้สามคำกับซีรีส์เรื่องนี้เขาก็บอกว่า
มันมีหลากหลายไงมีเอลฟ์มีนู่นมีนี่ด้วยความที่มันแบบ
หลายเผ่าพันธุ์หลาย race หลายรูปแบบมันก็เลยมีความแตกต่าง
อยากให้คนมาดูแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวอะ ดูท่า แล้วแม่งก็แบบ
เป็น feel ว่าโอ้มีแต่ผู้ชายแม่งแบบผู้ชายตัวละครผู้หญิงมีนับหัวได้
ก็เข้าใจได้แหละว่าทำไมเขาถึงเล่าแบบนี้ เพราะมันก็มีเหตุผลของเขา
ว่าเราเราก็ไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะ เราก็มีเหตุผลของเรา ก็เอาเป็นว่าจุดอ่อนมันก็คือเรื่องเรื่องแบบ
มันก็จะมีมังกรพันนู้นพันนี้อะไรเงี้ยเออชอบ
แก้ต่างเรื่องจุดอ่อนเมื่อกี้หน่อยที่บอกว่า

ก็เวลามาน้อยอะ มัว

ที่จะมีที่ทางของผู้หญิงที่มีอยู่ไม่กี่คนในเรื่องเนี่ย
มาเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยไหนๆเราก็เกริ่นมาละ

หลังจากกำจัดจุดอ่อนแล้วเราก็ขอ

เพราะอะไร
เพราะว่าเรารู้สึกว่าก็เป็นความสนุกสนานเนาะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่เราด่ากันไปตะเกียบบางอย่าง
มันก็เป็นอารมณ์เนาะไม่ใช่เหตุผลเท่าไหร่

เราก็ต้องมีช่วงที่เราแบบว่าลูบหลังทำความเข้าใจหน่อยเนาะ
ว่าโอ้ยไม่เป็นไรนะจริงๆก็มีข้อดีอยู่นะเรื่องของนายอะ
ไหนไหนไหนก็ตบกูมาเยอะละลูบหลังกูสิ

จริงๆอะในความช้าอันนั้นน่ะ มันก็ทำให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหม อืม

ได้เห็นวิวทิวทัศน์ ชมนกเหมือนเราไปแบบทัศนศึกษาครับพี่

เหมือนประชด เหมือนไม่ได้ซูบหลังกูเท่าไหร่เลย
มันได้เห็น ความงดงามของงานสร้างถูกไหมมีเวลามีเว ลาแบบอ้อยอิ่งกับมัน เอออ่า

ใช่ไง คือบางทีอะเราจะเจอซีรีส์ประเภทแบบเอ้าฆ่ามันฆ่ามันสู้ แบบ อ่า ปึงปัง
มันมีซีรีส์ในจังหวะอีกแบบหนึ่งได้โชว์เรื่องราวให้คนได้เห็น ในอีกจังหวะหนึ่ง อืม
เหมือนเราไปแบบทัศนศึกษาอย่างที่บอกไป ชมชม อันนี้ชมใช่ไหม ไม่ได้ประชดใช่ไหม
ขณะที่พูดไปก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมอ๋อก็ดีแหละ ก็ ก็ดีแหละ
แหละอ๋อแล้วก็เรื่องงานสร้างเราก็ต้องยกให้นะยกให้เขา

พูดเรื่องว่าแบบมีความละเมียดละไมในการแบบอะ
การสร้างฉากสร้างอะไรที่มันอลังการมาอยู่
ความเชื่อที่เรารู้สึกว่าคนดูดูเราเชื่อว่าเอ้ย

เหมือนเราจะไม่ติดเรื่องขององค์ประกอบศิลป์เลยในเรื่องเพราะมันแบบ ใช่ใช่
เขาทำถึงแล้วกัน ใช้คำนี้ ในนี้ แต่เรา จะติดว่าเราอะง่วง
นี่ลูบหลังอยู่ใช่ปะหรือลูบด้วยแล้วก็หยิกด้วย
มันก็มีข้อดีของมันอยู่ถ้าเกิดคนที่ชอบอะไรที่ดูเอลฟดูออฟดูอะไรเพิ่ม
ความหลากหลาย อ่าความหลากหลายอย่างเงี้ย
เรื่องของแบบเผ่าพันธุ์ผิวสี
มีเอลฟ์ผิวดำมีคนแคระมีมนุษย์ที่หลงรักเอลฟ์
จริงๆแล้วมันก็เทียบเคียงถ้าให้พูดง่ายๆมันก็คือเรื่องของแบบคนตะวันตกกับตะวันออก
เรื่องผิวสีที่แตกต่างกันอยากจะให้มาแบบเชื่อมโยงกัน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหนังไตรภาคมาตั้งแต่แรก
ความดีงามชนะความชั่วร้ายอะไรอย่าง นี้อืมอะไร

กลับมาตาเคนรูปหลังแล้ว มารูปมารูป
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ House of Dragon เราอะนะ
ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่ามีผู้ชายเยอะอะนะ
ถึงแม้ว่า มังกรมันจะ ออกมาไม่สะใจแต่ว่ามันไม่ใช่จุด

คือก็อย่างที่พี่เฟรมบอกอะคือพอมันมีผู้ชายมากแล้วมีผู้หญิงน้อยอะ
มันก็จะไปสอดคล้องกับประเด็นที่เขาพยายามพูดออกมาผ่านบทเรื่องนี้
ถึงเรื่องแบบการถูกกดขี่ของเพศหญิง
เออว่าแบบไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันแบบว่าต้องพิสูจน์ทุกอย่างในขณะที่ผู้ชายมันแบบแค่เกิดมา
มีกระจู้ก็สามารถขึ้นเป็นรัชทายาทได้แล้ว

ซึ่งจริงมันดีนะเพราะว่ามันก็เทียบเคียงได้แบบห
ลายอย่าง element ของการที่แบบผู้หญิงถูกกดขี่อะ
มันทำให้เคนย้อนไปนึกถึงแบบวัฒนธรรมคนจีน

เราจะพยายามแบบมีลูกชายเพื่อสืบทอดตระกูลอะ อ่า

แค่ยุคนี้มันไม่ได้มีแบบเรื่องของบัลลังก์เข้ามาแล้วเออแต่แค่แบบสุดท้ายเราก็อยากได้ผู้ชายอยู่ดี
ส่วนผู้หญิงก็มีค่าแค่แบบอะไว้ปล่อยให้วันหนึ่งก็ไปเป็นผัวใครสักคน
คนใหญ่คนโตแล้วกัน ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้มันก็มีเห็นปะ
ยายเด็กผู้หญิงที่เป็นลูกของไอ้คนหนึ่งที่มันเป็นคนใหญ่คนโตอะ
ที่มันจะให้แต่งงานกับพระราชาที่มันอายุแค่สิบ
ที่พระราชาไม่ยอมแต่งเพราะว่ามึงยังเด็กอยู่เลย
แต่มึงจะให้แบบเออไปฝากตัวเป็นแบบ
แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกกำหนดชะตากรรม

จริงๆทั้งสองเรื่องนี้เราคิดว่ามันเทียบเคียงเรื่องสังคมการเมือง

ค่อนข้างชัดเจนด้วย อืม เออ มันคือการแบบแสวงหาอำนาจอะ
ถูก มันคือการแบบพยายามที่แบบจะมีที่เป็นของตัวเอง
พื้นที่ มีพื้นที่มีวงตระกูล มีอำนาจ มีอะไรก็ตามที่สามารถแบบชี้นิ้วสั่งอะไรก็ได้
ใช่ symbol ของแต่ละเรื่องเนี่ยอย่างของเรื่องพี่เฟรมมันก็คือเรื่องของบัลลังก์ใช่ปะ
ใช่ ใช่ ถ้า you อยู่บนบัลลังก์อะ you ทำอะไรก็ได้ หรือถ้าเรื่องของอันเนี้ย
ถ้า you มีแหวน หรือถ้า you มี power แบบซารอนอะ
You ก็สามารถแบบ dominate ทุกอย่างได้

ใช่ มังกรก็คืออำนาจเออใช่มังกรก็ถือว่าเป็นอำนาจ ตัวเล็กตัวใหญ่
แต่ทีเนี้ยพอพอวนกลับมาเรื่องของที่เคนรู้สึกว่า
มันเห็นความแตกต่างของสองเรื่องนี้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของ rate

ใช่แบบจูบกันก็แบบว่าอะไม่ได้แลกลิ้นเท่าไหร่
ก็แบบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักถ้าถ้าถ้าอยู่สังเกต
อืมคือมันก็จบไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะทั้งสองเรื่องเลย อืม

สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยจักรวาลนี้แฟรนไชส์นี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ลองไปดูจริงๆอาจจะไม่ต้องไปย้อนไปดูถึงขั้น

อาจจะอินด้วยใช่แล้วแล้วไทม์ไลน์มันต่อกัน เออ
เฮ้ยก็ได้เห็นกำกำเนิดแหวนกำเนิดเซา รอนอืม
ในยุคนี้มันยังมันยังเจ๋งเหมือนอยู่ตอนนั้นหรือเปล่า
เชื่อมโยงกันได้ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คิดว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่เคยดูซีรีส์หรือหนังเหล่านี้

นี่ว่าเชื่อว่ามี บางคนก็อาจจะแค่รู้จักแต่ไม่เคยดู แต่ละยุค
อยากชักชวนไปดูกันแม้ว่าบางเรื่องบางตอนอาจจะมีอะไรที่แบบโหยบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน อื
หรือว่าบางทีมันอาจจะ slow burn ไปบ้าง

ไม่ใช่ มันน่าตื่นเต้นไง
เรื่อง เรื่องราวมันลุ้นว่าแบบเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นโหมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ว่ะ อ๋อ โอ

เพิ่งเคยเห็นพี่เฟรมเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับทุกคน

อย่างที่บอกพอเคนเดาผิดว่าใครเป็นเซารอนแล้วเราก็แบบ

ซึ่งเราสามารถไปดูตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เนาะ

สำหรับช่องทางที่เราจะเห็นภาพเป็นวิดีโอเนาะ

ก็แล้วแต่เลยว่าใครสะดวกช่องทางไหนเนาะ
ครสะดวกช่องทางไหนแล้วก็กลับมาพบกับเราได้